ช่วงนี้มาดูเรื่องราวที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
เหตุเกิดตั้งแต่เหตุการณ์นั้นมันเกิดตั้งแต่สงกรานที่ผ่านมา
เขาไปเที่ยวที่ผับแถวนครพนมแล้วถูกกลุ่มเขาเรียกว่าเจ้าแม่
เป็นสาวประเภทสองเป็นสิบคนนะฮะรุมทำร้ายทั้งเตะต่อยทั้งกระทืบทั้งตบ
แล้วก็เอาศีรษะเนี่ยโขกกระแทกพื้นบาดเจ็บปางตายเหตุการณ์ก็ผ่านมาพักใหญ่แล้ว
คดีไม่คืบหน้าเลยนะครับทางขวาเนี่ยคือผู้เสียหายนะ
เมื่อกี้เห็นคนเดินเข้ามาหากันทางขวาคือผู้เสียหายทางฝั่งซ้ายเนี่ย
คือกลุ่มที่ผู้เสียหายบอกว่าโดนรุมกระทืบใช่ไหม ใช่เนี่ยมากันเต็มไปหมดเลยครับ
นางสาวพันธิมราผมหอมอายุสามสิบเอ็ดปีครับนำคลิปนี้เป็นคลิปอยู่หน้าผับเมืองนครพนม
ถูกแก๊งวัยรุ่นนะฮะทั้งผู้หญิงทั้งสาวประเภทสองนับสิบคนรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบห้าเมษายนสักประมาณตีสองนะครับ
เขาบอกว่าคืนนั้นเนี่ยไปเที่ยวผับกับเพื่อนสองสามคนมีปัญหากันกับกลุ่มวัยรุ่น
เพราะว่ามองหน้าไม่พอใจกัน มีการผลักอกกันในผับรปภก็เข้ามาห้ามแยกย้ายกันไป
หลังผับเลิกนะฮะมีคู่กรณีที่อ้างตัวว่าเป็นแก๊งเจ้าแม่ออกไปดักรอหาเรื่องอยู่ข้างหน้า
ถูกล็อกตัวและถูกรุมทำร้ายทั้งเตะต่อยกระทืบดึงผมโขกกับพื้นจนหมดสติ
แล้วก็ไปฟื้นที่โรงพยาบาลรักษาตัวเกือบสิบวัน
ญาติก็แจ้งความที่โรงพักเมืองนครพนมตั้งแต่วันที่สิบหกเมษายน
ออกจากโรงพยาบาลก็ติดตามดำเนินคดีเพราะว่ามันล่าช้ามาก
เธอต้องเป็นคนดิ้มรนหารักฐานเองทั้งยังให้ข้อมูลกับตำรวจเชื่อมโยง
ไปหาตัวผู้ที่กระทำความผิดได้แต่สุดท้ายก็มีญาติของคู่กรณีเนี่ย
พยายามไปไก่เกลี่ยที่โรงพักพยายามกดดันให้ยอมความ
โดยมีญาติที่อ้างว่าเป็นทหารยศยศใหญ่มากยศในพันเลยไปข่มขู่
นะก็เลยกลัวว่าจะไม่มีความเป็นธรรมตำรวจเองก็บอกว่าได้มีการออกหมายเรียก
คู่กรณีไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วสองรายฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
โดยเจตนาเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
แล้วก็เตรียมออกหมายเรียกผู้ร่วมกระทำผิดไปสอบส่วนเพิ่มเติม
ขณะที่นายุทธพงศ์อ่อนอุทัยพ่อของคู่กรณีก็บอกว่าได้สอบถามลูกสาวแล้ว
ก็ยอมรับว่ามีการทะเลาะกันจริงแต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการรุมทำร้ายผู้เสียหาย
ทะเลาะกันในผับตามภาษาวัยรุ่นไม่ได้เข้าข้างลูกสาวถ้าผิดก็ว่าไปตามผิด
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้พาญาติหรือคนมียศไปข่มขู่ให้ยอมความ
ขอให้ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายถ้าลูกสาวผิดก็ลงโทษไป
แล้วก็จะตักเตือนไม่ให้ลูกสาวนั้นไปทำเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ
ฝั่งคู่กรณีเขาก็ออกมาบอกเหมือนกันนะว่าไม่ได้เป็นการรุมเป็นการสมัครใจกันเดียว
สมัครใจกันตบหนึ่งต่อหนึ่งไม่มีการจับหัวกระแทกพื้นจนสลบด้วย
เพราะว่าฝ่ายผู้เสียหายยังลุกขึ้นมาด่าได้อยู่เลย
อันนี้ก็เดี๋ยวดูเรื่องราวแล้วกันว่าตกลงแล้วเรื่องไปจบที่ตรงไหน
เพราะตำรวจเขาก็ดำเนินการแล้วนะคะ